ก็ไปข่าวต่อไปนะคะเป็นเรื่องของจิตอาสานะคะ
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยเขาก็อยากจะเป็นจิตอาสานะคะ
ด้วยการเสนอตัวบริการแต่งหน้าศพฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ
ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับญาติของผู้เสียชีวิตค่ะ
เป็นกลุ่มเลยนะตั้งเป็นกลุ่มเลยเหรอฮะ
เป็นทีมจิตอาสาแต่งหน้าศพฟรีนะคะนำโดยนางสาวสุภาพรพจน์ประดิษฐ์อายุ สามสิบ ปี เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยในอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ แล้วก็เป็นอดีตผู้ช่วยพยาบาล
สมาชิกในร้านทำความดีด้วยการแต่งหน้าศพฟรี

และทุกครั้งนะคะก่อนลงมือแต่งหน้าให้ศพ

เพื่อขอขมาและกราบศพอีกครั้ง
เมื่อแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปฟังเสียงของจิตอาสากันค่ะ

ศพจะยากกว่าค่ะ เพราะว่าต้องให้แน่น เพราะว่าเหงื่อจะออกง่าย เวลาที่ออก เพราะว่าปกติแล้วถ้าพรุ่งนี้จะเผา วันนี้จะต้องถอดปลั๊กใช่ไหมคะ
แล้วเหงื่อเขาจะออกเราจะต้องกดให้แน่น

นอกจากทางญาติบอกว่าขอแค่นิดนึง

แรงจูงใจนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ในหลวงราชการที่เก้าเสด็จสวรรคต
มีความคิดว่าอยากทำความดีเพื่อพระองค์
ประกอบกับเป็นช่างเสริมสวยอยู่แล้ว

จึงชวนสมาชิกในร้านตั้งทีมเป็นจิตอาสา
ให้บริการแต่งหน้าทุกศพโดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะนะคะ
ส่วนใหญ่จะแต่งหน้าศพอยู่ภายในวัดซึ่งอยู่ใกล้ร้านนั่นแหละ
คือวัดบ้านฉางและวัดเนินกระปรอก

ขอรับบริจาคจากผู้มีจิตกุศลปัจจุบันทำมาแล้วสามเดือน
ตั้งใจว่าจะทำต่อไปเรื่อยด้วย
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตก็ชื่นชมทีมจิตอาสานี้
ที่ให้ความช่วยเหลือโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเลยค่ะ